ข่าวต่อไปต้องบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เพราะว่าเป็นเรื่องเล่าจากพี่เอ๋เชิญยิ้มนะคะ
พี่เอ๋บอกว่าถ้าใครจะแบบฟังแล้วไม่เชื่อเนี่ยก็อย่าว่าแกเลยนะคะ

คืออย่างที่ทราบกันนะคะน้องอาร์มเนี่ยเสียชีวิตไปนะคะ
แล้วเมื่อวานเนี่ยพี่เอ๋แกก็ไปลอยอังคารลูกชาย
คือเราเห็นแกโพสต์ภาพนะคะพี่เห็นแกโพสต์ภาพก็เลยลองทักดูนะคะ
พี่เอ๋ก็ให้สัมภาษณ์คุณผู้ชมนะคะพี่เอ๋ก็บอกว่า
คือแกก็นำอัฐิของน้องอาร์มเนี่ยค่ะไปลอยอังคารที่แม่น้ำแม่กลองค่ะ
แล้วแกก็โพสต์เขียนแคปชั่นแบบนี้เลยนะคะบอกว่า
ตอนอยู่ควรบอกรักทุกวันเพราะกลัวไม่ทันความตาย
ซึ้งใจนะมันเป็นเรื่องจริงนะคะคุณผู้ชม
มาอีกรูปค่ะเป็นภาพพาครอบครัวไปทานข้าวที่ร้านประจำค่ะ
ริมแม่น้ำเลยคุณผู้ชมที่เห็นวงกลมนี้แหละค่ะ
คือพี่เอ๋แกเว้นที่ว่างไว้ที่นึงแล้วก็สั่งอาหารมาให้ลูกนั่นแหละ
อย่าเพิ่งว่าผมงมงายนะแค่คิดและมีความสุขก็โอเคแล้วนะคะ
ก็มีแฟนข่าวเข้ามาคอมมงคอมเมนต์มากมาย
คนที่เห็นนั่งอยู่เนี่ยก็คือแฟนใหม่แกนะ

ก็ทานข้าวกันด้วยกันแบบนี้เลยนะคะค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะวีดีโอคอลสอบถาม
ภาพที่เห็นนี้คือช่วงค่ำประมาณทุ่มเกือบทุ่มนึง
คุณผู้ชมแกเสร็จภารกิจต่างแล้วแกก็ให้สัมภาษณ์กับเราค่ะ

คือพี่เอ๋เนี่ยก็มาให้สัมภาษณ์กับเราแล้วก็ครอบครัวนั่งทานข้าวอยู่นะคะ
พี่เอกก็เล่าให้ฟังนะคะว่าคือได้เก็บเอาฟัน
แล้วก็เศษกระโหลกของลูกชายมาไว้ที่โกรธที่บ้านนะคะ

แล้วก็บอกกับลูกนะคะว่าถึงเวลาสมควรที่ต้องไปก็ไปนะลูก

เพราะว่าพี่ก็ถามว่าพี่เอ๋อย่างนี้มันเป็นการล้างไว้หรือเปล่าเนาะ
แต่แกก็เชื่อในครอบครัวแกนะคะว่าแบบลูกยังอยู่กับแกอยู่คุณผู้ชม
แล้วตอนกลางวันนะคะที่เว้นที่ว่างไว้ตอนกินข้าวเนี่ย
แกบอกว่าที่ไปเนี่ยมันร้านโปรดของลูกนะคะ
เมนูที่สั่งมาคุณผู้ชมที่เห็นก็คือคณะปลาเค็มนะคะแล้วก็บัวลอย
เพราะว่าอาร์มตอนสมัยมีชีวิตอยู่ชอบทานมาก

พร้อมกันนั้นนะคะพี่เอ๋ก็เล่าเรื่องแปลกในวันเผาศพให้ฟังว่า

จู่เพื่อนลูกชายก็ยกลงศพเข้าเตาเผาไม่ได้
คือเป็นความเชื่อว่าคนเป็นพ่อน่ะจะไม่ยกลงศพลูก

คือเนี่ยยกมาเสร็จตั้งปุ๊บพอจะเอาเข้าเตาเผา

พี่เอ๋ก็เลยต้องเดินมาเคาะโลงบอกลูกเนี่ยบอกอามอย่าดื้อ

ทันทีทันใดนั้นคุณผู้ชมสามารถยกแบบเข้าเตาทำพิธีได้เลยอะ
อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมอันนี้ก็ขนลุกเหมือนกันค่ะ

ถังขยะที่ใช้ระบบเซ็นเซอร์จู่ก็เปิดปิดขึ้นมาเอง

เรื่องนี้นะคะทั้งแฟนแล้วก็ลูกสาวน้องอัญชันค่ะ
ทักเลยว่าพี่อาร์มมาหาหรือเปล่าค่ะคุณผู้ชม
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคะภาพที่เห็นหน้าจอ
คือพี่น่ะก็นั่งคุยวีดีโอคอร์กับพี่เอ๋อยู่
แล้วพี่เอ๋แกก็ลุกให้ดูว่าเนี่ยบริเวณบ้านเป็นอย่างนี้
เอารูปของอาร์มติดไว้ตรงนี้แล้วถัดมามันมีถังขยะนี้คุณผู้ชม

แล้วน้องอัญชันทำให้ดูด้วยว่ามันต้องมีคนไปโดน

คุณผู้ชมเอาเป็นว่าแล้วแต่แล้วแต่วิจารณญาณละกัน

จริงคือตกใจมากคือเพื่อนเพื่อนนักข่าวที่อยู่ด้วยกัน
เอาเป็นว่าเราไปฟังทั้งหมดทั้งมวลกันเลยดีกว่าค่ะ
เรื่องที่แปลกๆแต่ว่าขอขอว่าอย่าดราม่าเนาะ

วันที่เอาอามเข้าเตาเผาศพยกโลงไม่เข้า
มันเหมือนกับว่าขาโลงอะมันไปติดขัดอะไรไม่รู้อะ
ดันก็แล้วดึงออกมาแล้วเข้าไปก็ดันไม่เข้า
ร้องไห้โดยก็บอกลูกด้วยว่าไปเถอะลูก
อย่าดื้อเลย ยังไงก็ต้องไป ตัดใจซะ
ไปตามแรงเวรแรงกรรมหรือความดีบุญกุศลนำพาไปตามนั้น
แค่นั้นแหละ ยกคืบเข้าเลยปกติเลย

ถังขยะเคยเห็นไหมถังขยะที่เป็นเซ็นเซอร์อะ

จนน้องเขาอะเด็กสองคนอะคนเล็กอะแปดขวบกับหกขวบอะ

สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีอะอาเมียแจ็คสวัสดี สวัสดีทุกคนนะคะพี่กวนเวลา อ๋อ พี่แจ๊กกะลีนไทยรัฐทีวี พี่ ลูกสาวที่ที่ที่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

ไง สามวันน่ะที่มันเปิดปิดอะก็อาจจะแบบเออฟ้ามันฝนมันตกบ่อยแก ก็บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวแกจะไปตามช่างมาดูแหละรวมไปถึงถังขยะด้วยนะคะ พี่เอ๋ยังบอกด้วยนะคะว่าตรงห้องรับแขกเนี่ยที่เห็นคุณผู้ชมรูปภาพตรงนี้ค่ะจะเอารูปน้องอาร์มมาติดใหม่ค่ะแล้วก็หลังจากหลังจากนี้นะคะก็จะไปทำบุญที่วัดร้างวัดสุดท้ายที่น้องอาร์มเนี่ยเคยไปถ่ายรายกาอา เออ ค่ะ รมานะ